ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เราเล่าข่าวอยู่บ่อยนะคะเวลาเมาอะค่ะ
เมาแล้วก็ก่อเหตุร้ายไปทำร้ายร่างกายฆ่ากันตายเนี่ยนะคะ
อันนี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบปีก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนบ้าน
ดื่มไปดื่มมาเมาคนเมาคุยกันอะ
คาดว่าคงคุยแล้วแบบเออไม่เข้าหูคุยอยู่ดีก็ขัดใจกัน
ถูกฟันเลยนะถูกฟันหัวฟันคอตายอยู่กลางวงเล่าอะค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยตำรวจสภ.บางม่วงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะรวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
บ้านท่าล้อตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองนครสวรรค์พบศพนายสมมาตรอิ่มแผงอายุหกสิบปี
เสียชีวิตอยู่ในครัวสภาพศพมีบาดแผลที่คอที่หัวห้าแผลค่ะ
แล้วก็เจอขวานขวานมีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะคะ
ขวานวางอยู่บนตัวผู้ตายเลยนะ ใกล้ใกล้กันเจอขวดน้ำเปล่าที่แตกแล้วหนึ่งขวด
แล้วก็ในห้องครัวมีเลือดกระจายเต็มห้องเลยค่ะ
จากการสอบถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าผู้ตายกับเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
เขาก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันที่บ้าน
ช่วงดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดัง
แต่ชาวบ้านเขาบอกก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าคนเมาคุยกันอะไรแบบนี้
พอออกมาดูตอนเช้าอ้าวนายสมมาตรตายอยู่ในบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าระหว่างที่นายสมมาตรกับเจ้าของบ้านดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ย

อาจจะแบบเมาแล้วคุยไม่เข้าหูไม่ถูกคอนะ

เอาขวดน้ำปลาแล้วก็เอาขวานมาทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ
ว่าก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้นั่นแหละ
นายปัญญากมลรัฐอายุห้าสิบหกปีเพราะว่าหลังเกิดเหตุก็หนีไป
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างดำเนินการออกหมายจับนะคะ
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อย่างนี้ไงที่โบราณเขาบอกว่าตายคาวงเล่าอะ

ไม่ใช่แค่กินเหล้าจนตายคาวงเล่าอย่างเดียว
มันทะเลาะกันไงมันเล่าน้ำเปลี่ยนนิสัยอะ